พูดถึงเรื่องของเห็ดแล้วเนี่ยเดี๋ยวพาไปหาเกษตรกรสาวท่านหนึ่งที่จังหวัดสตูล
เธอออกมาเพาะเห็ดขายสร้างรายได้เขาว่ากันว่าสร้างรายได้หลักแสนต่อเดือน
แล้วเห็ดที่ว่าคือเห็ดอะไรกันเนี่ย
ดูสิเดาออกไหมว่านี่คือเห็ดอะไร
เห็ดเห็ดอะไรล่ะเนี่ย

มามาจริงมีเห็ดหลายชนิดที่เขาเพาะนะ
แต่ว่าเดี๋ยวพามาดูที่บ้านของคุณนาฏระดาขาวคง
เขาอยู่ในตำบลควนโพอำเภอเมืองจังหวัดสตูนนะคะ

คือเธอเนี่ยประสบความสำเร็จจากการเพาะเห็ดนางฟ้าภูฐาน
เมื่อปีก่อนนะคะแล้วก็ขยายโรงเรือนเพิ่ม
จากเก้าโรงเรือนนะเป็นสิบห้าโรงเรือน
โอ้โหโรงเรือนแบบนี้ไม่ค่อยได้เห็นฮะ
ใช่ปกติจะเป็นแบบปิดควบคุมอุณหภูมิใช่ไหม

คือขยายจากเก้าเป็นสิบห้าโรงเรือนแปลว่าออเดอร์ต้องเยอะมาก
เพราะเธอบอกว่าขยายเพื่อรองรับออเดอร์ลูกค้า
และก็เพิ่มการเพาะเห็ดแคลงและเห็ดหูหนูเพิ่มด้วย

ใช่แล้วคุณนารดาบอกว่า
การเพาะเห็ดของเธอเนี่ยนะคะเพียงหนึ่งปี

หนี้ของเธอที่ปลดหนี้ไปคือสี่ล้านบาท
หนี้สี่ล้านได้เลยเหรอ คุณพระช่วยกล้วยทอด
ขออนุญาตกลับบ้านไปทำโรงเรือนแป๊บนึง
แต่มันก็ต้องมีการศึกษาหาความรู้ที่ดีด้วย
ต้องนะคะหลังจากหมดหนี้ปุ๊บเนี่ยเธอก็เลยขยายโรงเรือนเพิ่มเลย
เนื่องจากว่ามีออเดอร์มีแม่ค้าสั่งเห็ดเข้ามาเยอะ
จนตอนนี้มันออกไม่ทันผลิตให้ไม่ทันแล้ว
โดยเฉพาะเห็ดนางฟ้าภูฐานคือออเดอร์เยอะมาก
ก็เลยต้องมีการเพาะเห็ดอื่นเพิ่มอย่างเช่นเห็ดแคลงหรือว่าเห็ดหูหนู
อย่างที่บอกนี่นะคือเห็ดนางฟ้าภูฐานก็ยังปลูกอยู่นะ
ก้อนเชื้อเนี่ยมันหมดอายุใช่ไหมเวลาก้อนเชื้อมันหมดอายุ
มันต้องพักโรงเรือน สองถึงสาม เดือนนะมันไม่ใช่สามารถ ต่อต่อต่อได้ตลอดนะ

เขาก็จะทำการแขวนก้อนเชื้อเห็ดหูหนูแล้วก็ปิดแลนด์ไว้
คลุมไว้ส่วนเห็ดแคลงเนี่ยจะวางตรงกลางรวมกับเห็ดนางฟ้าภูฐาน อ๋อ
มันจะต้องมีวิธีเห็นป่ะมันแตกต่างกันนะฮะ
ในแต่ละวันเนี่ยเขาจะส่งเห็ดที่เพาะขายเนี่ย วันละหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเลย ครับ
เห็ดนางฟ้าภูฐานและเห็ดหูหนูส่งขายกิโลกรัมละหกสิบบาท
แคลงนะคะกิโลกรัมละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท
เอาง่ายเลยนะต่อเดือนนะคะ
ทั้งการขายก้อนเชื้อและเห็ดตกเดือนละสองแสนบาทค่ะ

ใครสนใจเข้าไปศึกษาเพิ่มเติมได้นะเขาเปิดเป็นศูนย์เรียนรู้ด้วย
เผื่อคุณอยากจะไปดูวิธีการไปพูดคุยกับเขา
ครับสุดยอดจริง มา ค่ะ